ดวงรายปักษ์วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราศาสตร์ ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน
ท่านที่กำลังครองรักอยู่มีคู่รักแล้วหรือเป็นครอบเป็นครัวกันแล้ว
ระยะนี้ความรักยังไม่ราบรื่นอาจมีความรู้สึกว่าความรักหรือการมีชีวิตคู่
เป็นเรื่องน่าเบื่อน่ารำคาญต้องเติมความหวานให้ชีวิตครอบครัว
พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศโดยการท่องเที่ยวการไปพักผ่อนชายทะเล
จะทำให้ความรักสมบูรณ์ดี สำหรับคนที่ยังโสด เรื่องความรักก้าวไปในทางที่ดี
ถ้ายังไม่มีรักให้ใคร จะคบกับคนที่น่ารักในหมู่เพื่อนที่ดีอยู่แล้ว
ความรักจะมาในลักษณะของคนที่เริ่มคบกันเป็นเพื่อน เพื่อนรักของท่านน่าสนใจ
จะเป็นคนเกิดราศีธนู มิถุน กุม เมษ สิงห์ และราศีตุล
เป็นเพื่อนต่างเพศที่ท่านควรคบไว้เป็นคนรักและเริ่มสร้างไมตรีได้ตั้งแต่ระยะนี้
การงานจะทำให้ท่านลำพองในจิตใจ มั่นใจในการงานและอาชีพมากขึ้น
กิจกรรมการงานของท่านจะมีความโดดเด่นมาก ผู้ใหญ่เจ้านายจะสนับสนุนส่งเสริม
ท่านต้องรับผิดชอบหน้าที่เพิ่มขึ้น
โดยผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าของท่านมอบหมายงานให้
ดังนั้นขอให้ท่านรับงานไว้อย่าปฏิเสธ
แม้งานจะหนักก็คงเป็นช่วงเวลาไม่นานก็หายไปเอง
อาจมีปัญหาเรื่องการสื่อสารบ้าง ดังนั้นขอให้ระวังการพูดจา
การวางท่าทางจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆ
เป็นเหตุให้ผิดใจกันทะเลาะกันไปอีกนาน
การเงินก้าวเข้าสู่จังหวะที่ดี
มีรายได้ทั้งจากผลประโยชน์จากกิจกรรมการงานที่เป็นงานประจำ
รายได้จากงานจร งานพิเศษ และรายได้ที่ลูกหนี้นำมาชำระ
และถ้าดวงดีๆอาจมีรายได้จากการเสี่ยงโชคด้วย
ระวังการเจ็บป่วยที่มีเหตุจากธาตุไฟ
คือความร้อนในกายผิดปกติ
ตัวร้อน เป็นไข้ หรือเป็นแผลพองในปาก
ด้วยสาเหตุจากการร้อนใน
ต้องระวังอารมณ์ที่แสดงออก

ทำให้ผู้พบเห็นตีความได้ว่า
ท่านโมโหร้ายทำให้เสียบุคลิกภาพ

หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กันยายน
ถึง สิบสี่ ตุลาคม
ถ้ากำลังมองหารัก
หาคนมาเป็นคู่ชีวิตท่าน
จะพบได้จากการติดต่องาน
ซึ่งเป็นงานลักษณะเดียวกับที่ท่านกำลังทำ
แต่แตกต่างหน้าที่ต่างหน่วยงานกัน
การประสานงานจะช่วยให้เกิดการประสานรัก
รักมักจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ประสานงานกัน
จะมีคนน่ารักมีเสน่ห์
ตามแบบที่ท่านฝันหา

จะเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานของท่าน
ถ้ามีคู่รักครองใจอยู่แล้ว
คู่ของท่านจะเข้ามามีบทบาท
ในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน
แต่ท่านมีเพื่อนบางคนจับตาอยู่
ความรักของท่านจึงมีกอขอคอเป็นระยะระยะ

ทำให้ชีวิตรักไม่สดชื่นเท่าที่ควร
ทิศทางการงานของท่านก็เริ่มขุ่นมัว

ความสำเร็จที่คาดหวังไม่ชัดเจน
มีปัญหาหรืออุปสรรคที่ไม่คาดฝันเสมอ
เพื่อนร่วมทีมงานและบริวาร
ก็มีบทบาทไปในทางให้คุณ
แต่กับคนใกล้ชิดมักจะหงุดหงิดเข้าหากัน
ทำงานร่วมกับผู้อื่นจึงต้องรู้จักอดทน
หนักนิดเบาหน่อยควรให้อภัยกันเสีย
ท่านจะมีคนน่ารักมีเสน่ห์เข้ามาใกล้เข้ามาร่วมงาน
แต่ถ้าท่านเอาเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาพัวพันกับงาน
จะเสียชื่อเสียงเพราะการกระทำดังกล่าว
รายจ่ายเข้ามามากมายผิดปกติ
จะเดือดร้อนสูญเสียเพราะเรื่องสุขภาพของท่าน
และบุคคลร่วมครอบครัว แต่ไม่ต้องเกรงว่าจะเดือดร้อน
ถ้าเป็นเจ้าหนี้บางกรณีคิดว่าลูกหนี้คงจะหนีหน้าสูญหายไป
แต่ก็จะมีจังหวะดีลูกหนี้จะกลับมาชำระหนี้ให้ท่าน
ช่วยสภาพคล่องของท่านได้
ทั้งมีผู้เข้ามาเกื้อหนุนให้หยิบยืมเงินทอง
บางท่านอาจมีคนเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่คาดฝัน
ท่านมีโชคดีจะมีมิตรต่างเพศที่น่ารัก
มีเสน่ห์ปรากฏตัวขึ้นช่วยเหลือด้วย
สุขภาพของท่านและคนใกล้ชิดในครอบครัว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรักคู่ครองของท่าน

ทำให้ท่านมีรายจ่ายสูง
อาการป่วยที่เป็นโรคประจำตัวของคนเหล่านั้น

ส่วนตัวท่านเองให้ระวังโรคเกี่ยวกับสมอง

จะเกิดการติดเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรง
ด้านอุบัติเหตุก็น่าเป็นห่วง
ควรระวังอันตรายจากการเดินทาง

พายุฝนฟ้าคะนอง
ถ้าจะเดินทางทางอากาศ
ควรชะลอหรือเลื่อนออกไปก่อนจะดีกว่า

หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ตุลาคม
ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน

ระยะนี้ยังคงไม่มีวี่แววเรื่องรักสุนทรี

ที่พอจะคบหากันอย่างพิเศษ
นอกเหนือจากความเป็นมิตรธรรมดา
มิตรต่างเพศยังคงเป็นเพื่อนเท่านั้น
ไม่มีโอกาสสานสัมพันธ์ให้ก้าวหน้ามากไปกว่านี้
อยู่อย่างสงบรอจังหวะรักที่ดีๆ
ซึ่งจะเข้ามาทีหลังจะดีกว่า

ไม่ค่อยได้มีโอกาสหวานชื่นเท่าใดนัก
คู่หรือแฟนห่างไกล
มีเหตุให้ต้องห่างกันไป

เป็นช่วงไร้เสน่หา
การงานของท่านค่อนข้างดีเด่น
กิจการงานหรือสิ่งต่างๆโดยรอบตัวท่าน
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู

เพื่อนฝูงมิตรสหายในวงสมาคมสังคมของท่าน
ท่านจะได้ลาภจากมิตรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
มิตรต่างเพศยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่
หน้าที่การงานของท่านจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางที่ท่านประสงค์
ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานอันมีเกียรติ

จะมีโชคดีต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน
มีผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา
นายจ้างช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผลประโยชน์ในเรื่องการงานเป็นอย่างดี
ท่านจะต้องจ่ายเงินมาก
มีรายจ่ายจร ซึ่งตัดออกไม่ได้เลย
ส่วนรายได้จะมาจากงานบริการ
งานรับใช้ ค่าแรงพิเศษ
ซึ่งต้องลงแรงเหน็ดเหนื่อยจึงจะได้เงิน
แต่ก็หาเงินได้คล่อง
คือมีผู้หางานให้ทำต้องรับงานอยู่เสมอเป็นรายได้พิเศษ
ส่วนรายจ่ายเป็นรายจ่ายเพื่อสุขภาพ
ค่ารักษาพยาบาล ค่าจ้างแรงงาน
จ้างลูกจ้างช่วยเหลือบริวาร
หรือผู้ใต้บังคับบัญชา
ท่านควรระวังอุบัติเหตุซึ่งไม่รุนแรงนัก
จากการเดินทางในระยะไกลๆ
ถ้าได้เดินทางไกลจะดี ส่วนการเดินทางระยะไกลๆไม่ค่อยดี
มักเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย สุขภาพไม่ค่อยดี
อาจพบกับโรคไตพิการ ตับพิการ กระเพาะปัสสาวะพิการ
ระบบปัสสาวะไม่ปกติ เบาหวาน และอาการบาดเจ็บ
เจ็บป่วยบริเวณบั้นเอวท้องน้อย
ชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม
ท่านที่หัวใจยังว่างไม่มีใครครองเป็นเจ้าของ
จะพบรักพบคนถูกใจยังไม่คาดฝันในลักษณะของรักแรกพบ
ซึ่งโดยมากมักจะเป็นชาวราศีมีน มังกร พฤษภ พิจิก กรกฎ
แม้ว่าดวงชะตาจะต้องกันเป็นเนื้อคู่เป็นคู่ครองกันได้
แต่ระยะนี้ความรักก็มักไม่ราบรื่นนัก มีอุปสรรค เขาหรือเธอผู้นั้น
มักกลายเป็นศัตรูคู่แข่งหรือนำความยุ่งยากมาสู่ท่าน
รักของท่านจึงมักเริ่มต้นด้วยการไม่ลงรอยกัน
แต่ความสัมพันธ์ก็จะคลี่คลาย กลับกลายเป็นดีต่อกันได้ในอนาคตอันไม่ไกล
ถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วจะมีเหตุวิวาทกับคู่ของท่าน
ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆบ่อยครั้งแต่คำคนโบราณมักกล่าวไว้ว่า
ยิ่งทะเลาะกัน ยิ่งตีกัน ยิ่งลูกดก
ท่านมีเกณฑ์ชะตาที่จะต้องห่างเหินหรือห่างไกลญาติผู้ใหญ่หรือญาติสนิท
พี่น้องที่ท่านรักและนับถือไปชั่วคราว
แต่ท่านก็ยังต้องติดต่อพัวพันหรือมีกิจกรรมร่วมกับผู้มีปัญญา
ผู้ทรงคุณวุฒิอยู่บ้าง ท่านต้องระวังความสัมพันธ์
ระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงานหรือบริวาร ซึ่งพวกเขาจะแสดงอาการ
ความวุ่นวายในงานจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
ท่านจะมีความสบายใจในเรื่องเหล่านี้ก็ต้องรอให้พ้นวันที่ ยี่สิบหก ไปก่อน
แต่ผลงานของท่านในเดือนนี้ก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรจะก้าวไปได้
นอกจากอุปสรรคอันเกิดจากคนร่วมงานแล้ว
อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ จะติดขัดขัดข้องใช้งานไม่ได้
การเงินของท่านไม่ค่อยลงตัว ไม่นิ่ง ไม่เสถียร
มีเงินเข้ามาเป็นระยะระยะแต่ละครั้งและไม่มาก แต่จะใช้เก่งมาก
คนใกล้ชิดมักเข้ามามีบทบาทเรื่องเงินของท่าน
ข้าวของเครื่องประดับของท่านมีเกณฑ์ชำรุด มีตำหนิ
ทำให้ท่านอารมณ์เสียและเสียเงิน จะได้ของดีหรือของมีค่าในช่วงนี้
มักต้องใช้เครดิตหรือกู้ยืม ท่านมีเกณฑ์ได้รับเคราะห์
หรือเกิดอุบัติเหตุทางบกเป็นการขับขี่หรือโดยสารยวดยานพาหนะ
ขับรถขอให้มีสติ งดการดื่มสุราและของมึนเมา
ส่วนสุขภาพปัญหาสำคัญก็คือสุขภาพเกี่ยวกับกระดูก ปาก และฟัน